แต่ว่าถือว่ามีปัญหามีอุปสรรคอยู่พอสมควรค่ะ
เพราะว่ากล้องบางตัวที่เป็นจุดเกิดเหตุที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ
กล้องเกิดมีปัญหากล้องเสียกล้องขัดข้อง
ก็เลยมีอุปสรรคในการตรวจสอบหาตัวคนร้ายค่ะ
นี่แหละค่ะจากการสำรวจของทีมข่าวนะคะคุณผู้ชม
ก็ไปสำรวจเรื่องของกล้องวงจรปิดบางตัวเกิดขัดข้องในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
จากการสำรวจของทีมข่าวพบว่ากล้องวงจรปิดบริเวณชั้นหนึ่ง
ภายในอาคารเฉลิมพระเกียรติมีประมาณ ยี่สิบ ตัว
ติดกันแบบกระจายไปตามจุดต่าง
ไม่ว่าจะเป็นทางเข้าออกอาคารจุดขึ้นลงบันไดภายในห้องรับรอง
ชำระเงินและจ่ายยาให้กับนายทหาร
วันเกิดเหตุกล้องวงจรปิดที่อยู่ภายในห้องจ่ายยาสี่ตัวทำงานได้
แต่กล้องวงจรปิดที่จะบันทึกภาพในจุดที่มีการระเบิดนั้นไม่สามารถใช้งานได้
ก็เลยทำให้ตรวจจับภาพผู้ต้องสงสัยไม่ได้นะคะ
หลังเกิดเหตุสองวันทีมผู้บริหารของโรงพยาบาลก็ดำเนินการเลยค่ะ
สั่งเจ้าหน้าที่หน่วยช่างเร่งดำเนินการซ่อมแซมปรับมุมองศาของกล้อง
ให้สามารถบันทึกภาพได้ตามต้องการ
ส่วนแผนการจัดการหลังจากนี้ทางทีมผู้บริหารจะมีการประชุมวางแผนกันอีกครั้งนะคะ
ว่าจะมีการจ้างบริษัทเอกชนจากภายนอกเข้ามาช่วยดูแลหรือเปล่า